สำหรับหมายกำหนดการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีดังต่อไปนี้ครับ
วันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระราชกุศลออกพระเมรุ
ศวิหาร เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีเทศกันหนึ่ง
สวดธรรมคาถาพระสงฆ์ยี่สิบรูปสดับปกรณ์
บรรพชิตจีน ยวน ยี่สิบ รูป สดับปกรณ์ และสวดพระอภิธรรม
วันพุธที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพัน
เชิญพระโกรธพระศพสู่พระเมนพระราชทานเพลิง
เริ่มเวลา แปด นาฬิกา ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร พระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์
จากนั้นเชิญพระโกศพระศพจากวัดบวรนิเวศวิหารสู่พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส

เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ณพระเมนวัดเทพศินทราวาส

พระสงฆ์สิบห้ารูปสวดสราชพจน์ สดับปกรณ์ และพระราชทานเพลิง
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพัน
เวลา เจ็ดนาฬิกา เก็บพระอัฐิ เลี้ยงพระสามหาบ พระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์
เชิญพระอัฐิและพระสรีรังคารจากพระเมนวัดเทพศินทราวาส
ไปยังตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร
วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้า
พระราชกุศล พระอัฐิ และบรรจุพระสรีรังคาร ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
พระสงฆ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์ เทศกันหนึ่ง และสวดธรรมคถา
และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพัน
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร
พระสงฆ์สิบรูปถวายพรพระ รับพระราชทานฉัน
เวลา สิบสอง นาฬิกา ณ พระวิหารเก๋ง วัดบวรนิเวศวิหาร
พระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์จากนั้นบรรจุพระสรีรังคาร